ยัง ขาก็ยังเดินไม่ได้ตามปกติ
แต่ว่าก็พอไหว
แต่ก็ต้องทำเพราะว่าชีวิตเรามัน
เราก็ไม่ได้มีแต่เราต้องสู้ครับ
สู้เพื่อมีพ่อแม่มีลูกอะไรแบบก็

คือผมต้องไปตามเวลา
แล้วก็ไปซอยต้นหาดประมาณสอง
ทุ่มครึ่ง แล้วก็ ประมาณ สามทุ่มครึ่งผมอยู่โรงสวัย
แต่ก็หมดทุกวัน หมดทุกวัน ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำใช่ไหมครับ ครับ ลูกค้าประจำ แล้วก็ถ้า
ลูกค้าขาจรมาเขาก็จะมาเอาเบอร์แล้วก็ เหมา เหมา ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ